มากันที่ชีวิตจริงกันบ้างดีกว่าสำหรับหนุ่มคนนี้ค่ะนิชคุณคุณผู้ชม
อยู่เฉยเฉยก็งานเข้าซะอย่างนั้นนะคุณผู้ชมคือต้องบอกว่าที่งานเข้าเนี่ยนะ
เพราะว่าชาวเน็ตเนี่ยเขาไปขุดคลิปที่หนุ่มนิชคุณเนี่ยเขาว่ายน้ำข้ามแม่น้ำฮันที่ประเทศเกาหลีใต้
แต่ว่าชาวเน็ตเนี่ยเขาเอามาโยงกับกรณีที่หนุ่มโตโน่พาคินเนี่ยเขาจัดโครงการวันแมนโชว์
ว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงเพื่อเปิดรับเงินบริจาคซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ผ่านมาเนี้ยอืม
จนเกิดดราม่าคือมันมีดราม่าทั้งสนับสนุนแล้วก็โจมตีนะคะซึ่งเมื่อวานนี้นิชคุณเนี่ยเขามาร่วมเปิดตัวซีรีส์ฟอร์มยักษ์
ซึ่งก็มีทั้งหนุ่มก๊อตออมสิงโตฝนและอูนซึ่งนิชคุณเนี่ยก็ได้พูดถึงดราม่าที่เกิดขึ้นนะว่า
เอาจริงนะอยากจะให้มองไปที่เจตนาว่าตัวเขาเนี่ยอยากจะทำดี
คืออย่าดราม่าเลยและหากใครที่คิดว่าพูดเรื่องดีไม่ได้ก็
ไม่ต้องพูดจะดีกว่าค่ะ อุ้ย
คือผมเช็คเช็คทวิตเตอร์อยู่ดีก็แบบ ก็มี คลิปที่ผม ว่ายน้ำขึ้นมาแล้วก็แบบ ทำไมมี ภาพตัวเอง
มีคนแบบโจมตีกันไปโจมตีกันมาผมก็ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ผมก็เลย ก็ผมก็อยู่ห่างๆดีกว่าผมก็คิดว่าพี่โตโน่เขาก็พยายามทำดีเพื่อสังคมของเขา
รายการมันผ่านมาเจ็ดปีแล้วอะพี่แล้วแบบอยู่ดีคนขุดขึ้นมาแล้วไม่ ไม่ได้มาในทางที่มันดีร้อยเปอร์เซ็นต์
เขาอาจจะคิดว่าเออฉันอยากจะพูดอย่างนี้สำหรับศิลปินของฉันนะ
แต่มันไปกระทบคนอื่นอย่างนี้มันก็คือพอกระทบเขาเขาก็มากระทบผมอีกรอบหนึ่ง
ซึ่งมันก็ ไม่มีอะไรที่มันดีต่อใครเลยที่ผมเคยสัมภาษณ์มาก่อน
ถ้าไม่มีอะไรดีจะพูดเกี่ยวกับคนอื่นก็ไม่ต้องพูดดีกว่ามันคือไม่ก็อยู่อยู่เฉยๆไปเถอะ
ดีทุกคำที่ตอบ มา ตรงทุก คำด้วย ดี นะ มัน ก็จริงอะถ้า พูดดีๆไม่ได้ จริงอืม เห็นด้วย
เราก็เงียบไปดีกว่านะคุณผู้ชมนะอะทางฝากฝั่งของสาวออมสุชานี่
แปลงโฉมนะจ๊ะจากสาวผมสั้นเป็นสาวผมยาวสวยแบบนี้ออร่าพุ่งมาเลยจ้ะ
ก็ได้มาเล่าโมเมนต์หวานนะฉลองวันครบรอบกับหวานใจหนุ่มแอมพิธานไง
ซึ่งก็ไปทั้งครอบครัวนะคะออมเนี่ยบอกว่าแฮปปี้สุดเลย
เพราะว่าครอบครัวของคุณแอมเนี่ยน่ารักแล้วก็เป็นกันเองกับออมอยู่ตลอด
แถมยังบอกอีกด้วยนะคะว่ารักห้าปีเนี่ยลงตัวแบบสุด
แทบไม่ต้องปรับอะไรแล้วลงล็อกทุกอย่างเลยล่ะค่ะ
ปีที่ห้าแล้วค่ะ หนึ่งรอบ happy มาก ก็ happy ค่ะ
ของเรานะครับสิงโตเนี่ ยจะ ต้องใบ้นะครับ โดยพี่ เจมามีคำใบ้ให้คำใบ้อย่างเช่น นกสิงโตจะต้องทำท่ายังไงก็ได้ที่ให้ ไม่รู้ให้เขาเชิญพี่ สิงโตด้านนี้เลยครับ แต่ว่าเหมือน เรา ไปเที่ยวอังกฤษกับ กับ ครอบครัว ของพี่แอมอะค่ะ ก็ใช้ moment จริง ๆ ไม่ได้อยู่ กันสอง คนนะเรา ก็อยู่กับ ครอบครัว ด้วยอะไรอย่างเงี้ ยค่ะก็พิเศษ นะ ออมว่า ก็มีความพิเศษก็คือเหมือนเราได้อยู่กับ
คือคู่นี้เวลาเขาคบกันเขาไม่ค่อยมีปัญหานะหลายคน
พยายามที่จะจับตาดูว่าเขามีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า
ทะเลาะอะไรกันหรือเปล่าตลอดเวลาที่สื่อไปสัมภาษณ์ก็คือยังรักกันดีตลอดเลยนะ
ปิดท้ายกันที่หนุ่มหล่อโอป้าก๊อตอิทธิพัฒน์กันบ้างดีกว่าโอ้โหช่วงนี้หล่อมากเลยอะคุณผู้ชม
ซึ่งก๊อตเนี่ยบอกว่าอยากจะเรียนรู้สิ่งใหม่แล้วก็เปิดโอกาสให้ตัวเองนะ
เพราะว่าอยากจะลองดูแลตัวเองก่อนนะคะ
ส่วนที่ถูกแซวนะคะว่าเก็บเงินเพื่อที่จะไปแต่งงานหรือเปล่า
งานนี้ว่ายังไงไปฟังกันเลยค่ะ ไม่มีแล้วครับเป็นเป็นฟรีแลนซ์แล้วครับฟรีแลนซ์แบบ เต็มตัวพอมันหมดสัญญาครับเขาก็ผู้ใหญ่ก็ถาม
มาว่าจะต่อไม่ต่ออะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่า แต่เรารู้สึกว่ามันแบบ ข้างนอกอะไรเงี้ย